ได้พิกัดของแหล่งวัตถุดิบไม่ไกลจากกรุงเทพอย่างจังหวัดนนทบุรีแบบนี้
ทั้งสองสาวของเราก็ไม่รอรีรีบมาถึงที่หมายกันอย่างว่องวัย
และภารกิจที่เธอกำลังจะต้องเจอนั้นจะท้าทายความสามารถของสาวคนนี้แค่ไหน
ค่ะ พี่ลูกว่าค่ะอามาถึงที่นี่ชุมชนคลอง ห้าร้อย ที่จังหวัดนนทบุรี
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะไปฟังภารกิจจากเชฟก่อน สวัสดีค่ะเชฟ
เย้นี่อยู่กับพี่ลูกว่าพิจิกาค่ะ เชฟขามาถึงแล้วค่ะ
ชุมชนคลองห้าร้อยที่นนทบุรี ตอนนี้เนี่ยจะให้พี่ลูกว่าเนี่ยเขาทำภารกิจอะไรเป็นภารกิจแรกคะ?
ครับ และวัตถุดิบหลักนะครับที่เป็นวัตถุดิบขึ้นชื่อของชุมชนบ้านคลอง ห้าร้อย แห่งนี้
ก็คือผักคะน้าฮ่องกงและหัวปลีนั่นเองครับ และภารกิจที่คุณลูกว่าจะต้องทำให้สำเร็จนะครับ
เพื่อแลกมาซึ่งผักคะน้าฮ่องกงที่เป็นวัตถุดิบหลักชนิดแรก
โดยทั้งสองภารกิจนี้นะครับผมจะมีเวลาให้คุณปฏิบัติภารกิจรวมกันทั้งหมดเป็นเวลา สิบเจ็ด นาทีครับ
สบายค่ะรดน้ำอย่างเดียวได้อยู่แล้ว
โอเคค่ะเชฟแล้วเราต้องเดินทางไปที่ไหนนะคะ
สวนเจ๊ไผ่ครับ แล้วเมื่อคุณไปถึงที่นั่นนะครับ

ที่จะมาให้ความรู้กับคุณในภารกิจนี้รออยู่แล้วครับ

อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ

พี่เจ๊ไผ่หรือเปล่าคะเนี่ย ใช่เจ๊ไผ่ เจ๊ไผ่เป็นใครคะ ไม่ใช่ค่ะ

นี่คือคุณมุกใช่ไหมคะ อ๋อคุณมุกค่ะนี่ก่อนอื่นเลย ใช่ค่ะ
มาพูดคุยกันก่อนว่าอันนี้เนี่ยคือเรียกว่าคณะ
คะน้าเห็ดหอม คะน้าเห็ดหอม ไม่เคยได้ยินเลยอะ ค่ะ
เป็นยังไงอะคะ แต่ส่วนส่วนมากคนเขาจะเรียกคะน้าฮ่องกง
เหรอแล้วมันต่างกับพันธุ์อื่นยังไงอะคะ
เราจะใช้กินลำต้นก็เหมือนคณะไทยแต่จะหวานกว่า

แต่ก่อนที่พี่จะกินเนี่ยพี่ต้องทำอะไรก่อนค่ะพี่ลูกว่า
ต้องลดน้ำก่อนค่ะใช่
ทำยังไงเหรอคะวิธีการรดน้ำ ก็

เดี๋ยวนะอันอันนั้นที่เราแบบว่าได้
ตัว ช่วยเหรอ หนึ่งร้อยเมตรตัวช่วยนั่นคืออะไร

คือเขาเนี่ยจะยืนอยู่ตรงจุดจุดหนึ่ง
พี่ต้องรดน้ำมาให้ถึงคนตรงนั้นให้ได้

แล้วหลังจากนั้นเขาจะทำหน้าที่ต่อจากพี่เอง
เดี๋ยวให้พี่ลูกว่าไปประจำที่ก่อนเลยค่ะ

เอาล่ะตอนนี้นะคะพี่ลูกว่าเขาบอกเขาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว

ดูสินี่ผ่านไปแค่เกือบหนึ่งนาทีเขามาไกลมากแล้วนะคะน่ะ

นี่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเขาผัดมือแล้วค่ะแปะมือใช้ตัวช่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
เอาเร็วตัวช่วยเร็ว

วิ

พี่ลูกว่าโอเคไหม

ถึงแล้ว ถึงแล้ว เย้
เย้สำเร็จแล้วนะคะ
พี่ลูกว่า พี่สามารถอยู่ที่นี่ได้เพราะว่าพี่มุกเขายืนยันแล้ว ค่ะ

พี่ลูกว่านะคะทำเวลาสำหรับภารกิจแรกไปทั้งหมดนะคุณผู้ชม
นาที ห้า วินาที
เพราะฉะนั้นภารกิจต่อไปถามเชฟค่ะ

เราต้องทำอะไรและไปที่ไหนนะคะ

พี่ลูกว่าทำสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ภายในเวลา หก นาที ห้า วิเท่านั้นเอง
โหเร็วมากเก่งมากครับคุณลูกว่าครับ

คุณลูกว่าจะต้องทำการตัดเก็บหัวปลีที่สามารถรับประทานได้แล้วนะครับ
ซึ่งต้องเป็นหัวปลีจากต้นกล้วยน้ำว้าเท่านั้นนะครับ
ให้ได้ทั้งหมดห้าหัวครับ

คุณจะได้วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นั่นก็คือหัวปลีครับ
แต่หากทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะครับ
คุณจะได้วัตถุดิบปริศนาของเราไปแทน
ซึ่งวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้นั่นก็คือ
หัวปลีกล้วยหอมครับ
โอเคเชฟแล้วเราต้องเดินทางไปที่ไหนคะ
สวนกล้วยดงตาลบ้านลุงเจนครับ

ขอบคุณค่ะ แปลงผักเจ๊พาย
โอ้โหมีแต่กล้วยกล้วยกล้วยกล้วยกล้วยค่ะ

บ้านกล้วยดงตานและก็วิทยากรของเรา

โอ้โห ปลูกกล้วยอะไรบ้างอะคะ มี

นอกจากตัวผลกล้วยของมันแล้วเนี่ย
มันมีประโยชน์ในส่วนไหนที่เอาไปใช้ได้อีกคะคุณ
หัวปีเนี่ยเอาไปเอาไปแกงเอาไปต้มอะไรได้ฮะ

เขาจะต้องตัดหัวปลีจากต้นกล้วยน้ำว้าห้าหัวด้วยกัน

นี่ ตัวช่วยของพี่ค่ะ อ๋อไอ้

ตะขอชัก เอางี้ดีกว่า

พาไปประจำที่เลยค่ะว่าช่วงไหนโซนไหน
หรือว่าต้นไหนที่สามารถตัดออกมาใช้งานได้

หัวปียังไม่สุดครับ จากนี้จะเอาเอาเอาลูกก่อนถ้ามาสักหกหวีเจ็ดหวีเนี่ยมันจะสุด อ๋อ ต้องให้ด้านบนมันมีกล้วยอยู่ อันนี้ใช่ไหมคะ ครับ อันนี้ครับ
โหเดินไปอย่างมั่นใจแสดงว่าเขาดูเป็นจริงนะคุณผู้ชม

อุ้ยสองอันแล้วเร็วค่ะพี่ลูกว่าเร็วค่ะ
เร็วค่ะผ่านไปแปดนาทีแล้วค่ะ

พี่ลูกว่าคุณลุงขานั่นน่ะที่เขาเดินไปนั่นใช่ไหมคะ?

เย้

อันนี้ได้ใช่ไหม ได้เลยค่ะ อันนี้ได้เลยเนี่ยครับเลยโอ้

ใส่มาค่ะ ตอนนี้ สิบสอง นาทีแล้วนะคะ

อันสุดท้าย แล้วใช้ได้ใช้ได้
นาทีแล้วพี่ว่าได้ยังคะ

คุณผู้ชมค่ะเรียบร้อยแล้วให้คุณลุงตรวจก่อน

นี่น้องหยุดเวลาให้แล้วนะไม่ต้องห่วงนะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะได้หัวปลีมาแล้วค่ะ
หัวด้วยกันเรียกว่าทั้งสองภารกิจสำเร็จไปได้ด้วยดี

เห็นเป็นสาวสายหวานแบบนี้

คุณลูกว่าก็สลัดภาพสาวหวานกลายเป็นสาวสายลุย

จนพิชิตภารกิจทั้งสองไปได้อย่างรวดเร็ว

จะถูกนำไปรังสรรค์เป็นเมนูอะไร
ติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ